มีผู้ที่นำเรื่องราวตรงนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่หมอ
และพยาบาลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่นนทบุรี
ว่าอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งนุ่งแค่ผ้าเช็ดตัวมา
บุกเข้ามาในรอพอสต.
โดยที่เจ้าหน้าที่พยาบาลหญิงอยู่ในนั้นเพียงลำพัง
เจ้าหน้าที่ถึงขนาดต้องรีบปิดประตูล็อก

แล้วก็เป็นภาพที่ปรากฏในโลกโซเชียล

อยากรู้คำตอบว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีท้ายที่สุด
นะฮะก็ไป เสาะแสวงหาจนเจอ
ญาติของผู้ชายคนนี้ นะครับไปเจอญาติของผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นลูกสาวนะฮะ
ลูกสาวเปิดเผยให้ฟังว่าผู้ชายที่ปรากฏในคลิปคือพ่อของเธอเอง
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับพ่อของเธอเนี่ย
จริงก็ได้ไปทำงานตามปกติ
แต่ว่านายจ้างโทรมาบอกตัวเธอว่า
ให้มารับคุณพ่อหน่อยคุณพ่อเหมือนมีอาการไม่สบาย
ตัวเธอก็เลยให้แฟนไปรับคุณพ่อ
แต่ปรากฏว่าเมื่อแฟนไปรับคุณพ่อมานะครับนั่งรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
พ่อกระโดดหนีลงจากรถจักรยานยนต์
โดยบอกว่ามีคนจะตามฆ่ามีคนจะตามฆ่า
และหลังจากนั้นก็ตามหาพ่อไม่เจอเลย

ตัวลูกสาวกับแฟนพยายามตามหาพ่อหาไม่เจอนะครับ
จนกระทั่งเตรียมจะไปแจ้งความคนหายแล้วแหละ
แต่ปรากฏว่ามีตำรวจติดต่อมาบอกว่า
พ่อของคุณน่าจะถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรปลายบางนะ
นนทบุรีแห่งนี้แหละนะครับ
แต่ว่าอาการของพ่อคุณไม่ปกติเลยช่วยมาดูหน่อย
ตัวลูกสาวกับตัวแฟนก็เลยรุดไปที่สถานีตำรวจ
และปรากฏว่าตำรวจนำตัวพ่อของเธอส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้ว
เพื่อไปดูเรื่องของอาการทางจิตนะครับ
ตัวเธอก็ตามไปดูอาการของคุณพ่อ
ตัวเธอบอกว่านี่ไม่ใช่พ่อคนเดิมที่เคยรู้จักเลย
เพราะพ่ออยู่ในอาการที่ไม่ปกติมาก
และเธอก็ยอมรับนะครับว่าน่าจะเกิดจากการที่พ่อดื่มเหล้ามาก
แล้วก็หมอบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุมาจากการขาดเหล้า

ตัวเธอเองก็บอกว่าอาการมันเกิดขึ้นกับพ่อของเธอนะครับ
แต่ว่าเรื่องราวที่ถูกเจ้าของโพสต์นำไปลงในโลกโซเชียล
โดยยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว
พ่อของเธอก็ป่วยเหมือนกัน
คือป่วยทางจิตจิตเวทเนี่ยนะครับ
แต่ทำไมถึงเอาไปลงในโลกโซเชียลซะแล้วนะครับ
ทำให้สังคมก็เข้าใจผู้ชายคนนี้ผิดไปนะครับ
ฟังเสียงของลูกสาวหน่อยฮะ เราเรารู้สึกยังไงเราคิดว่ามันเป็นจริงไหม ไม่จริงเลยหนูพูดตรงนี้เลยนะ คือพี่คนเป็นอะ เขาเป็นอะเขาไม่รู้เรื่องอะไรแต่คนอยู่อะพี่อับอายขนาดไหนที่มากล่าวหาว่าพ่อหนูจะเข้าไปข่มขืนอะ ซึ่งพ่อหนูเขาเขาหวาดระแวงแค่ว่ากลัวคนมาตามฆ่าเขาไม่ใช่จะไป
ข่มขืนเมียชาวบ้านเขาอย่างนั้น
แล้วพี่กรุณาโพสต์อะไรอะเห็นใจคนอื่นเขาบ้างนะ
ใช่เออพี่ได้รับคำปลอบใจจากทุกคน
แล้วอย่างหนูอะอย่างพ่อหนูต้องได้รับคำตาหน้าเหรอ?
ตาหน้าว่าพ่อหนูเป็นไอ้โรคจิตอย่างนี้เหรอ
มันสมควรแล้วเหรอ?
ไม่อยากจะบอกแค่นี้แหละ
แหละครับทางลูกสาวของชายที่ปรากฏในคลิป
ก็ชี้แจงอธิบายให้ฟังนะฮะ
แต่ว่าทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับนายวรวุฒิจุ้ยนิ่ม
ผู้โพสต์ด้วยนะฮะก็ยังคงเล่าเหตุการณ์ว่า
เหตุการณ์นั้นพอถึงหน้างานมันคับขันจริง
ตัวภรรยาของเขาที่ประสบเหตุก็กลัว
กลัวเหลือเกินกลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ก็พยายามหลบหนีแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ทำไมถึงแต่งแค่ผ้าเช็ดตัวมานะฮะ

ณตอนนี้คือภรรยาผมโดนเหตุการณ์ที่ มันไม่ เหตุการณ์รุนแรงอย่างเงี้ยครับ
เกิดขึ้นแทนที่แบบเราจะ
ให้กำลังใจกันหรือว่าออกมาหามาตรการแต่กลับเบี่ยง
ถึงเรื่องของการปฏิบัติงานเข้ามาอีกก็
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกนิรุธประสิทธิ์เมษนะครับ
กับการสถานีตำรวจภูทรปลายบาง

ส่งเสริมสุขภาพตำบลมาสอบปากคำแล้ว

ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้วครับว่าเมาสุรา

แต่ว่าผู้ชายคนดังกล่าวยังคงมีอาการคลุ้มคลั่ง
ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไปยังโรงพยาบาล